เขาบอกว่าไม่เคยเห็นออกช่อดอกแบบนี้มาก่อนเลย นี่ฮะ เออบางคนก็บอกพญานาคบางคนบอกหงอนไก่ นี่คือบ้านเขาสลักใดอำเภอขอไปครับตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุ๊ย พญานาคนะ ค่ะ
นายคำปาหลังนางรองเจ้าของบ้านอายุหกสิบสองปีเล่าบอกว่า
ปลูกมะม่วงต้นนี้มาเจ็ดปีไม่เห็นเคยช่อดอกมะม่วงเป็นแบบนี้เลย
ก็เลยทำยังไงล่ะพี่ก็ผมเชื่อว่า
น่าจะให้โชคหมายถึงพี่เขานะเขาเอาแป้งฝุ่นไปโรยฮะ
เขาบอกเห็นตัวเลขสองตัวก็เลยจะเอาเลขนี้ไปรวมกับเลขที่บ้าน
เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ครับนะฮะ ไม่มีตัวเลขบอกอะผมบอกให้
เขาบอกเป็นเก้าสามสองนะ ขณะที่นางเทียนนาพีเพื่อนบ้าน
ก็มาช่วยส่องมาส่องเลขนะครับบอกตั้งแต่เกิดมาอายุหกสิบสามแล้ว
นี่ฮะโอ้อายุหกสิบสามแล้วนะครับเพิ่งจะเคยเห็นช่อดอกมะม่วงมันประหลาด
แบบนี้เหมือนกันก็เชื่อเหมือนกันเลยว่าต้องมาให้โชคแน่นอนแน่นอนครับ